ส่วนของรถเองเนี่ยก่อนจะขับเราก็ต้องตรวจสอบให้ดี
แต่ว่าบางทีผู้หญิงเองก็ขับอย่างเดียว

ผู้หญิงคนหนึ่งเหมือนกันขับรถกระบะไป
ถ้าไม่ดีออกมาจากรถดีกว่า
แป๊บเดียวพลึบเลยไฟไหม้เลย
นะฮะโชคดีครับเธอหนีตายออกมาได้ทัน
แต่ไฟลุกแบบนี้นะครับ

ทะเบียนกไก่ออ่างสามหกเจ็ดแปดเชียงบราย

ไฟมันลุกไหม้จากห้องเครื่องลามไปในห้องโดยสารครับ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นอยู่ที่จังหวัดเชียงบรายครับ
ถนนประหลโยธินที่บ้านปงตองหมู่ห้า
ตะบนแม่จันทร์อำเภอแม่จันทร์จังหวัดเชียงบราย
นะฮะเจ้าที่ก็เร่งเข้าไปฉีดน้ำระงับ
เหตุนานเป็นชั่วโมงครับนะควบคุมเพลิงได้
ตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยเขาบอกว่ามันมีไฟช็อตลุกไหม้ที่แผงฟิลในห้องเครื่อง
แล้วมันก็ลุกลามนะฮะเขาบอกว่าเพิ่งออกรถมาได้ปีนิดนิดเองอะ
ค่ะ ทำไมปีกว่าแล้วสภาพเป็นแบบนี้รถมือสองหรือเปล่า ปีกว่า
รถใหม่เลยนะ เออนะฮะก็ไปถามเจ้าของรถครับ ป้ายแดงอะคะ
นางสาวนิลาวันมาทิพย์อายุยี่สิบห้าปีเบนเจอร์เพศพอดีพอดีก็บอกว่า
เอาก็ขับรถมาออกจากเชียงบรายมาจะมุ่งหน้าไปยังอำเภอเชียงแสน
ระหว่างที่ขับมาระหว่างทางเนี่ยเอ๊ะทำไมมันมีควันเอ๊ะทำไมมันมีกลิ่นเหม็น
โชยออกมาจากที่บริเวณหน้าห้องเครื่องนะแล้วก็ที่บริเวณหน้าคอนโซลด้านซ้าย
ก็เลยจอดดีกว่าไม่เอาแล้วหนีดีกว่านะฮะหนีออกมาแป๊บเดียวควันขึ้น
ไฟลุกแบบนี้ไม่นานนะฮะคุณผู้ชมในรถนี่นะก็มีแต่ควันมีแต่ไฟนะฮะ
ซึ่งเขาบอกว่ามันน่าจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจรจากแผงต่างในรถหรือเปล่า
แต่รถก็ใหม่นะ อย่างนั้นผมขออนุญาตแนะนำคุณสุภาพสตรีหน่อยได้ไหม
ในตัวท่านนะครับอย่างตัวน้องปุ้ยเนี่ยมีช่างอยู่นะ
เวลาคุณถอยรถออกจากบ้านเนี่ยนะครับอย่าถอยแล้วไปเลย
เสียงผิดปกติอะไร น่ะ พึงระวัง แล้วเข้าศูนย์หรือหาคนซ่อมซะ นี่ช่างที่สองแล้วนะช่างที่สามจมูก แบบกรณีนี้เลย ถ้าวันนี้เหม็นไหม้เบาๆ อย่าชะล่าใจครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้มันจะไหม้เยอะ เออ ค่ะดีค่ะครับอืมอ่า อืม ค่ะค่ะครับ

ลองดูบ้างว่ามีอะไรหยดมีอะไรไหม

ยังไงฮะ ไม่ได้ไม่ได้นะฮะ ช่างหัวมันไม่ได้
ช่างหัวมันเนี่ยไฟจะไหม้แบบเมื่อกี้ครับ